ก็สรุปว่าหลายคน ไปใช้สิทธิ์เมื่อวานนี้นะคะครับ

ก็ถือว่าประชาชนเดินทางออกไปใช้สิทธิ์
ออกเสียงประชามติคึกคักตลอดทั้งวันนะคะ

มีคู่รักควงคู่ชุดแต่งงานไปใช้สิทธิ์ด้วย

นายวิศนุเทศทองอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าบ่าว
แล้วก็เจ้าสาวก็คือคุณอนุสราขุนสะอาดศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เจ้าบ่าวใส่ชุดราชการเจ้าสาวใส่ชุดไทย
คู่ไปใช้สิทธิ์เลยนะคะทั้งชุดแต่งงาน

โอ้โหมาใช้สิทธิ์ทั้งทีจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอผู้คนสงสัย

ค่ะคุณอนุชิตโลมากำนันตำบลบ้านกลางเปิดเผยว่า
บ่าวสาวได้เลิกจัดงานมงคลสมรสนานกว่าสี่เดือน
แล้วก็ออกการ์ดเชิญผู้ใหญ่แล้วก็แขกผู้มีเกียรติไปเรียบร้อยแล้ว
โดยไม่ทราบว่าจะมีการออกเสียงประชามติในวันนี้

เออก็เลยแต่งชุดนี้แล้วเดี๋ยวไปแต่งต่อไปแต่งงานต่อ

ช่วงบ่ายฝนตกลงมานะคุณหลายพื้นที่เป็นแบบนี้นะครับ
แต่ประชาชนก็ทยอยเดินทางไปลงประชามติกันจำนวนมากนะครับ
ทำให้ภาพหลัง ภาพรวมหลังปิดหีบการออกเสียงประชามติ
ใกล้เป้าหมายที่วางไว้ร้อยละแปดสิบอันนี้ในพื้นที่เชียงใหม่นะ นะครับ ค่ะค่ะ

โดยผู้มนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ
พอเกรียงไกรพานดอกไม้บอกว่าประชาชนมีการตื่นตัวมาก

ทำให้การออกเสียงประชามติของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เป็นไปตามเป้าหรือใกล้เคียงเป้าหมายที่วางไว้
โดยตัวเลขผู้ขอใช้สิทธิ์นอกพื้นที่ลงทะเบียนไว้ หนึ่งหมื่น คนเศษ

คาดว่าทราบผลอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ไม่เป็นทางการนะครับ
เดี๋ยวอีก สองสาม วันคาดทราบผลอย่างเป็นทางการแน่นอน
จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีประชาชนผู้มีใช้สิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ออกเสียง มากที่สุดในภาคเหนือ หกแสนกว่าคนค่ะ อืม

ประชาชนก็ร่วมลุ้นการนับคะแนนการออกเสียงประชามติ
ที่หน่วยออกเสียงที่ สามสิบเก้า สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพการนับคะแนน
โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
แต่ว่าพอคนออกเสียงประชามติเสร็จแล้วก็อยากจะลุ้น
ก็เลยไปนั่งรอลุ้นนะคะที่หน่วยที่บอกไป สามเก้า
ตอนบนอย่างนครสวรรค์ออกขออภัยภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างอย่างนครสวรรค์ค่ะ
ประชาชนทั้งจังหวัดเดินทางมาลงคะแนน
ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลต่อเนื่อง
จนถึงเวลาปิดหีบเลยล่ะครับ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น

มีประชาชนให้ความสนใจและเดินทางมาใช้สิทธิ์จำนวนมากนะครับ
เชื่อว่าชาวนครสวรรค์ให้ความร่วมมือ

แล้วก็จะมีจำนวนยอดของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง

เมื่อคืนนี้พยายามนั่งนับกันในแต่ละจังหวัดนะครับ

กรกตเขาจะประกาศวันที่อีกสองวันนี้สองสามวันนี้นะครับ
ปิดท้ายที่หน่วยออกเสียงโรงเรียนบ้านห้วยเดือ
ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีชาวกะเหลี่ยงคอยาวเดินทางโดยเรือหางยาว
จากบ้านห้วยปูแกง
เป็นบริเวณที่อยู่ชายแดนไทยพม่า
ซึ่งเป็นหมู่บ้านบริวารของบ้านห้วยเดือ
ต้องใช้เวลาล่องเรือกว่า สี่สิบ นาทีนะคะ
ไปลงคะแนนออกเสียงประชามติ
โดยมีสิทธิ์ในการออกเสียงเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
หลังจากได้รับสัญชาติไทย
ถือว่าสร้างความดีใจ
แล้วก็ภาคภูมิใจให้กับกลุ่มชนกลุ่มน้อย
อย่างมากเลยที่มีโอกาสได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยนะคะ